ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดขอนแก่นปรากฏว่ามีงานแล้วก็มีเวทีจัดงานกันนะคะ
วัยรุ่นไปเที่ยวงานคำเมนต์กันหน้าเวทีนะคะเวทีหมอลำในงานบุญบ้างไฟ
เขม่นเสร็จก่อเหตุตะลุมบอลกันนะคะมีคนบาดเจ็บสามราย
ตรวจสอบพบว่าหนึ่งในนั้นติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คราวนี้ก็เลยต้องทั้งรักษาแล้วก็ต้องเฝ้าระวังด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะทั้งความบันเทิงและความไม่บันเทิงอยู่ในที่เดียวกันเลยค่ะ
เวทีหมอลำในงานบุญบ้างไฟที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

เวลาที่กลุ่มวัยรุ่นเขาเต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำในงานบุญบ้างไฟ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงเลยค่ะ
เป็นการตะลุมบอลกันจนนักดนตรีเล่นไม่ได้ต้องหยุดแสดง
ชาวบ้านกับผู้นำชุมชนก็ต้องเข้าไปห้ามนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มห้ามไม่อยู่ค่ะห้ามไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยจากการตะลุมบอลการทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
ในงานบุญบ้างไฟวัดอรัญญาวาส
ตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คือเราก็เห็นค่ะเนี่ยก่อนตอน
ก่อนที่จะเกิดเหตุตะลุมบอลกันชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเวลาที่หมอลำใกล้จะเลิกค่ะ
วัยรุ่นต่างหมู่บ้านเกิดการเขม่นกันในงาน
จนกระทั่งทะเลาะวิวาดกันรุนแรงถึงขั้นตะลุมบ่อนกัน
ชาวบ้านผู้นำชุมชนก็ต้องพยายามเข้าห้ามปราม

สุดท้ายจบลงด้วยมีคนบาดเจ็บเป็นชายวัยรุ่นอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

ชาวบ้านหนองย่าปล่องหมู่สี่ก็เลยช่วยกันประถมพยาบาล
และนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ก็ไปโรงพยาบาลก็ต้องตรวจคัดกรองเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ปรากฏว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บมีเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ต้องแยกตัวไปรักษา
สองฝ่ายก็ไม่มีการแจ้งความเอาเรื่องกันแต่อย่างใดนะคะ
นี่เป็นช่วงที่ชาวบ้านก็ต้องเข้าไปห้ามนะคะ

สุดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกูลบอกว่า
สั่งการไปที่ในอำเภอบ้านไผ่ค่ะให้ตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วต้องแยกเป็นสองกรณีก็คือขั้นตอนทางอาญาเรื่องทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนเรื่องการจัดงานอยู่ภายในมาตรการป้องกัน
และการจัดงานถูกต้องตามประกาศจังหวัดหรือเปล่า

ส่วนผู้บาดเจ็บที่ติดเชื้อโควิดอันนี้ต้องแจ้งไปที่ผู้ใกล้ชิด
รวมถึงชาวบ้านที่เข้าร่วมงานอย่าลืมว่าเวทีหมอลำเนี่ยค่ะ
คนก็เต็มเลยไหนจะไปทะเลาะไปตะลุมบอลกันอีก
ชาวบ้านที่เข้าไปห้ามอีกเนี่ยค่ะก็ต้องตรวจสอบ
แล้วก็เฝ้าระวังสังเกตอาการถ้าหากพบว่ามีการเข้าข่ายเบื้องต้น
หรือมีไข้ก็ต้องไปพบแพทย์และตรวจรักษาทันทีค่ะ